กลับมาเบรกนี้ค่ะจะพาไปอัปเดตอาการป่วยของตลกรุ่นใหญ่นะคะอาถั่วแระเชิญยิ้มนั่นเองค่ะ

ก็เมื่อเจ้าตัวนะคะต้องเข้ารับการผ่าตัดต่อมลูกหมาก
ค่ะ เพราะว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้เนี่ยอาจจะเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก ได้ ใช่ใช่ใช่ใช่
บันเทิงไทยรัฐค่ะเจออาถั่วแระนะก็เลยขออัปเดตสักหน่อยแล้วกัน
อาบอกว่าตอนนี้โอ้แข็งแรงดีแล้ว
หลังจากผ่าตัดพักฟื้นเนี่ยเกือบหนึ่งเดือนเลยนะ
แต่ก็คงต้องทานยาต้านมะเร็งอยู่นะคะ
แล้วก็ยารักษาต่อมลูกหมากอยู่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญต้องพบแพทย์อย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ
แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนเลยที่เป็นห่วง
สัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มาเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
ที่ฉันแอบสังเกตเห็นในมือของคุณอา
ควักออกมาเลยฉันตกใจมาก

ไหนเล่า สีฟัน ไหนเล่าสิคะคุณอามันเป็นยังไงไหนเล่ามา
ไอ้ตัวนี้ความจริงแล้วเนี่ย เอาใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส

ตั้งแต่สามสิบปีแล้วอะสักวันหนึ่งเนี่ย

แล้วมันเหม็นอยู่ไหมคะเนี่ยตอนนี้
โชคดีเป็นยังไงบ้างพี่แจ๊ค มี face shield ใส่ face shield ใส่ face shield.
แต่เอาไม่อยู่หรอก คือมันเป็นแบบพลิกวิกฤตเป็นโอกาส
ชมเพราะว่าแกก็มีชื่อเสียงเรื่องกลิ่นป่าจริง

รับรองใช้แล้วแบบว่ากลิ่นปากไม่มีเลยลองดูแล้วกันนะคะ

เออพิสูจน์โดยแจ๊กกะรีนนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า